วันนี้ศาลอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศมีคำตัดสินออกมานะครับว่าจีนนั้นไม่มีข้ออ้างในการจะไปครอบครองทรัพยากรทางทะเลทั้งหมดนะครับในทะเลจีนใต้
ก็ส่งผลให้ไต้หวันนั้นออกมาตอบโต้คำตัดสินที่ว่าเกาะไทปิงของไต้หวันเป็นเพียงก้อนหินเท่านั้น
เมื่อวานนี้นายอเล็กซ์ฮวงโฆษกทำเนียบประธานาธิบดีไต้หวันแถลงปฏิเสธคำวินิจฉัยของคณะผู้พิพากษาศาลอนุญาโตตุลาการระหว่างประเทศที่ระบุว่าเกาะไทปิงหรือที่รู้จักกันอีกชื่อหนึ่งว่าเกาะอิตูอาบาในทะเลจีนใต้ซึ่งไต้หวันควบคุมอยู่เป็นเพียงก้อนหินซึ่งไต้หวันคิดว่าเรื่องนี้

ปกป้องอธิปไตยของไต้หวันโดยไม่ยินยอมให้ผลประโยชน์ของไต้หวันต้องถูกบ่อนทำลายครับ ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ได้มีบรรยากาศการชุมนุมของชาวจีนนับสิบคนบริเวณศาลอนุญาโตตุลาการถาวรในนครเฮกของเนเธอร์แลนด์ครับ
เพื่อเป็นการสนับสนุนท่าทีของจีนโดยผู้ประท้วงบอกว่าคำตัดสินที่ออกมานั้นจะยิ่งทำให้สถานการณ์ทวีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น
และบอกว่าพวกเขานั้นมีหน้าที่ชี้แจงกับคนอื่นๆว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อจีนมีประวัติศาสตร์ยาวนานในทะเลจีนใต้และการเชื่อว่านี่เป็นเรื่องทางการเมืองครับ
ผู้ประท้วงบอกว่าเขาจะยืนยันที่จะสนับสนุนท่าทีของทางรัฐบาลจีนเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ
หลังจากรัฐบาลจีนออกมาแถลงการปฏิเสธคำตัดสินของศาลที่ระบุว่า
ไม่มีข้อสนับสนุนทางกฎหมายที่จะอ้างสิทธิ์ครอบครองตั้งแต่ประวัติศาสตร์
ทรัพยากรภายในทะเลจีนใต้
ครอบคลุมพื้นที่เขตเส้นปรักเก้าจุดตามแผนที่ของจีน
แต่ย้ำว่าข้อพิพาทจะต้องได้รับการคลี่คลายผ่านทางการเจรจากับทั้งสองฝ่ายครับ